เอามาดูเรื่องราวความรักของคนกับสัตว์กันบ้างนะ
พวกเราเนี่ยใครเลี้ยงสัตว์คงรู้ดีแหละว่า

ไปดูนี่ดีกว่าความผูกพันของเจ้าของและสุนัขคู่นี้
แม้ว่าเจ้าของต้องเจอกับสถานการณ์เลวร้ายขนาดไหน

ลงไปเนี่ยดูสิเจ้านายจมน้ำหัวแบบมิดไปหมดแล้วอะ

แหมมันคงดีใจนะที่มันสามารถช่วยพ่อ
จากการที่จมน้ำลงมาได้เป็นพ่อลูก
สรุปมันลงไปช่วยหรือมันลงไปเล่นครับ
อันนี้ไม่แน่ใจคงจะเพลิดเพลินลงไปเลยทีเดียว

ชื่อคุณสิริพรจำปาซึ่งเป็น
เขาเรียกว่าพ่อพ่อกับลูกนะนะคะ

หมาตัวนี้ชื่อน้องคำผาน
ชื่อแบบไทยนะแต่ว่าน้องเขาเป็นสุนัขพันธ์ไซบีเรียน

นะคะบางคนเนี่ยชอบเรียกน้องว่าน้องผงผล

เรียกว่าคำผานแต่คนแถวนั้นเรียกผงผวน

มันไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะฮะ
จะผ่านผลจนทะยานอะไรอย่างนั้น

หมาตัวนี้อายุแค่ห้าเดือนเท่านั้นเองแต่ว่ามันก็ซุกซนตามภาษานะคะ
คือปกติเจ้าคำผาเนี่ยจะออกไปออกกำลังกายทุกวัน

ที่บ้านเนี่ยจะมีสระน้ำน้ำเนี่ยจะอยู่ในนา

วันนั้น พี่เจ้าของนี่นะเขาบอกว่าอยากจะลองใจดูสิ
ถ้าหากว่าจมน้ำไปจะเป็นยังไง
ก็เลยแกล้งแกล้งจมน้ำค่ะแล้วก็อัดคลิปไว้ด้วย
สุดท้ายเจ้าคำผานเนี่ยมันก็เลยกระโดดลงไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็น

หรือยังไงกันแน่แต่ว่าจริงแล้วอุปนิสัยของมันก็น่ารักขี้อ้อน
รักเจ้าของมากติดเจ้าของมาก

ยังเบบีอยู่อะคุณนะพี่เขาก็เลี้ยงมาตั้งแต่มันตัวน้อยเนี่ย
โดยปกติสุนัขพันธ์นี้มันก็จะแบบนิสัยแบบติดนะที่เขาว่า
แต่พลังมันเยอะนะ ใช่ไหมคุยด้วย อะไรอย่างเงี้ยมันขี้คุย
ที่บ่นงงอะไรกันไปนะแล้วมันมีที่มา
คือมันเนี่ยเป็นลูกของเจ้าแอลมอนเป็นแม่ของตัวมันนี่แหละนะคะ

กันมา สามสี่ ปีแล้วนะคะสุดท้ายก็ถือว่าเป็นสมาชิกในครอบครัวอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ
วันนั้นเราไปว่ายน้ำกันปกติค่ะ จริงๆเราไปว่ายทุกวัน
เราก็เลยลองแกล้งจมน้ำดู ว่าจะมีหมาเรามาช่วยหรือเปล่า
ก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะคำพานก็กระโดดลงไปช่วย

ก็ดีใจค่ะที่มีเขาเป็นลูก ถึงแม้เขาจะเป็น อ่าแต่ว่า เขาก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราค่ะ ดูดูทำหน้าดู อ้อนเก่ง
ดูดูสิดูสิ นัวเนียเชียวไม่ไปไหนมาไหนเลยติดเจ้าของจริงนะเนี่ย ครับ

เจ้าของไม่อยู่ใกล้เนี่ยโวยวายนะคุณ ไงฮะ ใช่มันจะโวยวายไงรู้ไหม